เราก็ต้องเตือนกันเหมือนกันทุกวันไม่ว่าจะวันไหนก็ตามเพราะว่าเรื่องของอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นโดยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวไม่ได้แจ้งล่วงหน้าโทรมาบอกก่อนนะคุณผู้ชม
ถ้าไม่ระมัดระวังเนี่ยอ้าวอุบัติเหตุมาเยือนนะคะ
ไปดูจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้นี่คุณผู้ชมคนในวงแดงนี่นะ
กำลังจะข้ามถนนก็กะว่าดูซ้ายดูขวาดีแล้วแหละ
แต่ก็ไม่ไหว ค่ะ โอ้โ ฮ
เออเนี่ยมอเตอร์ไซคันนี้ขับมาแล้วก็ชนเอาเต็มเต็มเลยอะ
โอ้โหน่าตกอกตกใจนะ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงแรมบางบัวอินถนนจรัญญานนท์
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ นี่
ผู้ที่อยู่ในคลิปนี้นะคะโอ้โห
เนี่ยที่โดนมอเตอร์ไซค์ชนเนี่ยชื่อว่าพี่เกษรนนทศรี
ครับ คือพอพี่เขากำลังจะเดินข้ามถนน
มาถึงครึ่งทางแล้วจะถึงฟุตบาทอยู่แล้ว
จู่ก็มีจักรยานยนต์คันหนึ่งซึ่งขับโดยคุณพี่อำนวยโจทย์รำ
ขับมาไม่รู้มองไม่เห็นหรือเบรกไม่ทันหรือยังไง
ครับชนเข้าเต็มเต็มอะพี่เกษรนะล้มลงไป
ศีรษะกระแทกกับฟุตบาทเลยนะ อันนี้อันตรายมากนะ
เฮ้ยคุณศีรษะกระแทกพื้นพี่เขาก็เลยบาดเจ็บแล้วก็หมดสติไป
ส่วนพี่อำนวยคนขับมอเตอร์ไซค์น่ะเหรอ
ก็ล้มบาดเจ็บเหมือนกัน ท้ายที่สุดนะ ครับ
สองคนก็ถูกกู้ภัยฉะเชิงเซานำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
ครับ ทีนี้ค่ะเรามาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ดูเหมือนว่ามีจังหวะที่คุณพี่เกษรเนี่ย
มองไปอีกทางหนึ่งขณะที่กำลังข้ามถนนครับ
ส่วนพี่อำนวยเนี่ยพอพี่แกขับมาเห็นว่าพี่แกสอนไม่ได้หลบ
เขาก็พยายามเบรกเหมือนกันนะคุณลองสังเกตจังหวะดี
อันนี้ชะลอรถแล้วค่ะแต่มันโอ้ย ไม่ทันจริง
มันระยะประชันชิดอะค่ะกระชั้นชิดเกินไป
ต่างฝ่ายก็คงคิดว่าดูดีแล้วแหละ
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีเสี้ยววินาทีแบบนี้ที่อาจจะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นเหมือนที่เราท่องกันตอนเด็กข้ามถนนนะหนึ่งทางม้าลายหรือสะพานลอย
แล้วก่อนจะข้ามก็ต้องมองซ้ายมองขวา ดูดีก่อนที่จะข้าม ครับ
เพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังนั่นก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ